และตอนนี้การพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมต่างๆ ก็มีความก้าวหน้าไปมากนะครับ
หุ่นยนต์นอกจากที่จะเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ดีแล้ว
ยังมีความแม่นยำไม่เหน็ดเหนื่อย
มีหนำซ้ำการลงทุนสร้างหุ่นยนต์
อาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานด้วย
ไม่เว้นแม้แต่ในร้านอาหาร
อย่างเช่นร้านพิซซ่าในสหรัฐนะครับ
ที่ตอนนี้ได้เริ่มนำหุ่นยนต์ทำพิซซ่ามาใช้แล้ว
ซึ่งแม้หุ่นยนต์จะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดี
แต่ทุกคนก็ยังคงเชื่อนะครับว่า
พนักงานในร้านอาหารจะเป็นอาชีพที่ยังไม่หายไปไหน
เพราะว่ายังมีทักษะความสามารถอีกหลายอย่าง
หุ่นยนต์ยังเรียนแบบมนุษย์ไม่ได้ครับ
พิซซ่าถาดนี้กำลังเริ่มกระบวนการปรุงตามความต้องการของลูกค้า
โดยพนักงานแผ่แป้งพิซซ่าให้กลมแบน
และหลังจากนั้นเขาก็แทบไม่ต้องทำอะไรอีกเลย
เพราะหากไม่นับกระบวนการเติมชีสและแต่งหน้าพิซซ่า

นอกจากนั้นตั้งแต่การเทและเกลี่ยซอส
ไปจนถึงการส่งเข้าเตาอบ
ทั้งหมดเป็นหน้าที่ของหุ่นยนต์
นี่เป็นกระบวนการผลิตพิซซ่าตามปกติของซูเม่พิซซ่า
พิซซ่าตามสั่งในแคลิฟอร์เนียของสาวรัฐ
ซึ่งจูเลียคอลินหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งร้านพิซซ่าแห่งนี้บอกว่า
การใช้หุ่นยนต์ทำพิซซ่าทำให้เธอประหยัดต้นทุนไปมาก
เธอบอกว่าซูเม่พิซซ่าจ่ายเงินจ้างพนักงานน้อยลง
ซึ่งเงินที่จ่ายน้อยลงทางร้านก็สามารถนำมาพัฒนาอย่างอื่น
เช่นการซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงขึ้นได้
แต่หุ่นยนต์ปรุงพิซซ่ายังไม่ใช่นวัตกรรมชิ้นเอกที่ซูเม่พิซซ่านำมาใช้
เพราะในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าร้านพิซซ่าแห่งนี้จะเริ่มใช้รถบรรทุกทำพิซซ่า
ที่ภายในติดตั้งเตาอบถึง ห้าสิบหก เตา เพื่อเป็นการรับประกันว่าพิซซ่าจะถูกส่งถึงลูกค้าแบบร้อนๆทุกถาด Properly, there's going to be
ต่อไปอาจจะมีรถบรรทุกในลักษณะนี้ขับอยู่ในระแวกบ้านของลูกค้า
ซึ่งก็ทำให้การรอพิซซ่าของลูกค้าแต่ละคนอาจจะลดลงเหลือเพียง สิบ นาทีเท่านั้น
การพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อใช้ในร้านอาหารกำลังเป็นสิ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
และไม่ใช่แค่เพียงซูเม่พิซซ่าที่เริ่มนำนวัตกรรมเหล่านี้มาใช้
อย่างเช่นหุ่นยนต์ผลิตแซนวิชที่พัฒนาโดยบิสโรบอตเครื่องนี้
เขาบอกว่าด้วยเงินเพียงไม่เท่าไหร่ลูกค้าก็จะสามารถเห็นเจ้าเครื่องนี้ค่อยๆผลิตแซนด์วิชซึ่งทั้งเร็วกว่าถูกกว่าสวยกว่าแถมยังสนุกและมีประสบการณ์ใหม่ๆไปแชร์กับคนอื่นด้วย
แม้ปัจจุบันหุ่นยนต์จะเข้ามาแทนที่และสามารถทำได้แทบทุกอย่างที่มนุษย์เคยทำ
แต่เคนโกเบิร์กนักวิจัยก็เชื่อว่ายังมีงานอีกมากที่ยังต้องการใช้ความสามารถและทักษะของมนุษย์
เขาบอกว่าการวิจัยหุ่นยนต์ลักษณะนี้เดินหน้ามาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปี
มันมีความก้าวหน้าแต่ก็ยังมีความท้าทาย
ซึ่งในความคิดของเขาก็เชื่อว่าทักษะต่างที่พนักงานในร้านอาหารมีอยู่
ยังถือเป็นคุณค่าสำคัญที่ยังไม่มีหุ่นยนต์สามารถเรียนแบบได้
เช่นเดียวกับเจ้าของซูเม่พิซซ่าที่เชื่อมั่นว่า
การนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้ในร้านอาหารจะเป็นเพียงเครื่องทุ่นแรงการทำงานที่น่าเบื่อ

กลับกันนี้จะเป็นการสร้างโอกาสให้มนุษย์สร้างคุณค่าให้กับตัวเองมากขึ้น
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน